ก้านมะพร้าวไอ้ก้านกระแทะลูกกวาดเนี่ย เขี่ยตรงนี้ แย่มันเหรอ

เห็นตัวแต่ว่า

ออกยัง มัน เฮ้ยตัวใหญ่ตัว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

เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เฉยๆนะเฉยๆนะ ล่างไม่มีมันออกนี่หรอก ไอ้แต้มทำให้กูลุ้นอยู่เรื่อย ขูดขูดออกมานี่ต้องขูดออกมาเลยขูด
ลงมาเลยที่มันกวาด เกี่ยวแล้วก็เอาไม้นู้นมาคล้องเลยจ้ะ แต้มไม่ได้อยู่ทางนู้นแล้ว มางี้แล้ว ไหน มานี้แล้ว ไม้แย่ไม้แย่ตรงนี้ มัน
มีไม้ไหล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับ เรียบร้อยได้แล้ว น้ำบอกครับ

จ็บนะฮะเดี๋ยวฮะ ไม่ไม่ต้องแย่กูร้องคอไม่อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่ไหมอยู่ไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว กัดถุงอยู่กัดถุงอยู่กัดถุงอยู่ผมเห็นแล้วผมเห็นตัวแล้ว นั่นนั่นนั่นเอาหางออกมาละ ลงมาลงมา
โอ้มึงดูตัวดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครู่นะครับ จงอางแน่นอนเลย เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับ ถ่ายภาพจงอางแน่นอน จงอาง ผมผู้การพิสุทธิ์ฮะ ไล่ไล่ไล่ไล่

พอสิบวิพอ สองเมตรอยู่ไหน สองเมตรห้าสองเมตรหกสิบ อย่าเพิ่งจ่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะวัดไว้ก่อนเดี๋ยวเอากล้องกัน ลุงมา วัดไว้ก่อน มีรอยมาจากฝั่งโน้น
สุดตรงไหนอะ